ไปดูอุบัติเหตุที่จังหวัดระยองกันบ้างมีหญิงสาววัยสามสิบสอง
ถนนที่มีน้ำขังรถของเธอก็เลยเสียหลักแล้วก็ล้มแต่
ปรากฏว่ามีรถกระบะขับตามหลังมาค่ะก็เลยทำให้ล้อเนี่ย
เฉียวเข้ากับหมวกกันน็อกจนกระเด็น
คนขับขี่เนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
ติดตามรายละเอียดของข่าวนี้พร้อมกับข่าวอื่นในรายงานค่ะ

รถจักรยานยนต์ตกหลุมกลางถนนที่มีน้ำขังแล้วเสียหลักล้ม
ทำให้รถกระบะที่ขับตามหลังมาอยู่เลนขวา
เฉียวศีรษะของคนขับจนหมวกกันน็อกหลุดกระเด็น
อุบัติเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นบนถนนสายปลวกแดงหนองใหญ่
ในพื้นที่หมู่สี่ตะบนปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
ทำให้นางสาวพวงมณีขันมากอายุสามสิบสองปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บสาหัส
เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าก่อนเกิดเหตุ
นางสาวพวงมณีขี่รถจักรยานยนต์
มาจากสี่แยกไฟแดงบ้านวังตับหิน

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุก็ตกหลุมกลางถนน
แล้วเสียหลักล้มและถูกชนจนได้รับบาดเจ็บ
ล้มไปปุ๊บพอล้มไปแล้วพอรถผ่านไปหมวกกันน็อกเขาก็กระเด็นออกจากตัวเขาไป ใส่หมวกกันน็อกมาครับสีดำแป๊บเดียวเองนะครับสองสามนาทีเองแล้วก็ช่างซูซูกิก็จะมาเข้ามาช่วย มีครับตอนพี่พวกกู้ภัยมา ก็ใส่หมวกกันน็อกมา แล้วก็มีขยับตัวเลยเนี่ย
เขาก็มาช่วยช่วยบล็อกช่วยอะไร

พอน้องขึ้นเปรย์เสร็จน้องเขาขยับแขนครับช่วงนั้น

พบว่ามีความลึกประมาณห้าสิบหกเซนติเมตร

ชาวบ้านเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไข
ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุและเกิดความสูญเสียขึ้น
กล้องหน้ารถคันหนึ่งบันทึกภาพขณะขับไปตามถนนสายกระบี่เขาทอง
แต่พอมาถึงสามแยกไฟแดงสายไทยในพื้นที่ตำบลสายไทย
อำเภอเมืองจังหวัดกระบีรถจอดติดไฟแดง
แต่พอได้สัญญาณไฟเขียวก็เร่งเครื่องขับออกไป
จู่ก็มีรถกระบะขนส่งสินค้าที่ขับมาจากด้านซ้าย
กลับรถตัดหน้ากระทันหันทั้งที่ไม่ใช่จุดกลับรถ
หวิดเกิดอุบัติเหตุขึ้นเพราะดีที่คนขับเบรกได้ทัน
ที่จังหวัดชนบุรีเกิดพายุฝนกระหน่ำลมพัดต้นไม้ใหญ่ขนาดสองคนโอบ
ล้มทับรถเก๋งบนถนนในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลหนองเหียงอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี
เพราะดีที่คนขับออกมาจากรถได้และไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลหนองเหียง
นำเลื่อยยนตัดต้นไม้ออกจากจุดเกิดเหตุ
นายชายภูมิชัยวัฒนาอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี คนขับรถเก๋งเล่านาทีระทึกว่า
กำลังขับรถกลับบ้านที่จังหวัดนครราชศรีมา
แต่ระหว่างทางมีฝนตกหนักลมแรงทำให้ต้นไม้ล้มมาทับรถของตนเอง
หลังเกิดเหตุคิดว่าไม่น่ามีชีวิตรอดแต่พอตั้งสติได้รีบลงมาจากรถ
กลับพบว่าไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อยเชื่อว่าที่รอดชีวิตมาได้
เกิดจากปฏิหารของหลวงปู่ทวดที่ห้อยคอเอาไว้มานานนับสิบปี
เข้ามาแล้วก็เห็นต้นไม้มันเหมือนมันจะลมพัดแต่ปรากฏว่ามันมันล้มเลย ล้มมาความเร็วหกสิบต้นไม้เนี่ยก็หยุดรถ
เลย ไม่ให้รถวิ่งเลย แต่ก็เจ็บนิดหน่อยเอ๊ะไม่เป็นไร ครับ ตอนนั้น ครับถือว่าโชคดีไหมครับเจ็บเยอะไหม มีแค่ตรงเนี้ย ก็มันมึนๆหน่อย งงๆนิดหน่อยงง ครับ นี่นี่นี่ก็เนี่ยมีหลวงหลวงปู่ทวดเอ๊ะเก่งเก่งเก่ง หลวงปู่ทวดถือว่าโชคดีไหมครับ ถือว่าโชคดีไหมที่เรา อืมเราแขวนหลวงปู่ทวด
ทั้งนี้หลังเกิดเหตุนายชายเจ้าของรถเก๋งแจ้งบริษัทประกันภัยเข้าตรวจสอบ
และเคลื่อนย้ายรถเข้าข้างทางเพื่อเปิดการจราจรตามปกติ